ลงใต้ไปที่จังหวัดยะลาหน่อยนะคะ
ที่นี่เนี่ยเขาบอกตอนนี้ชาวบ้านตะลึงมากนะ

โอ้นี่มันฟักเบิ้ลลมเทิมเลย
มันใหญ่จริงนี่คือฟักคุณผู้ชม
แต่มันคือฟักขนาดยักษ์ฟักยักษ
เจ้าของฟักยักษ์นี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะ
คุณยายจำเนียนอินทจักรอายุเจ็ดสิบปี
อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสอง ถนนพัฒนาสาม
ซอยครัวสมุยอำเภอเบตงนะคะจังหวัดยาลานี่แหละ
คุณยายจำเนียนเล่าว่าใช้พื้นที่หลังบ้าน

เอาไว้รับประทานเองนะตามภาษาคนเท่าคนแก่นี่แหละ
ซึ่งเมื่อก่อนคุณยายก็เคยปลูกฟัก
แต่ว่าตอนสมัยก่อนที่ปลูกเนี่ยนะ
มันไม่เคยมีลูกที่มันใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ส่วนฟักยักษ์ไอ้ลูกนี้ไม่ได้ปลูก
มันงอกขึ้นมาเองตอนปลูกก็ไม่เห็นใหญ่เลย
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีฟักยักษ์แบบนี้มาแล้วหนึ่งลูก
ตอนนั้นยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะตอนนั้นหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัม

ชาวบ้านที่รู้ข่าวเขาก็เดินทางมาเลย
เดินทางมาบอกว่าคุณยายไหนฟักมันขึ้นตรงไหนมาชี้ให้ดูหน่อย
ก็เดินมาเนี่ยเล่าเล่าเนี่ยยายก็เล่านี่นี่มันขึ้นตรงนี้แต่ก่อนยายเคยปลูกตรงนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
แล้วเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยก็มาถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย
เพราะว่ามันแปลกมากจริงคุณ
คือถ่ายไว้เฉยนี่แหละเดี๋ยวไปทำอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะคะ
แต่คุณยายจำเนียนเนี่ยแกก็มีเกมมาให้ชาวบ้านที่เข้ามาดูฟักนี้เล่นนะ

เออให้ทายคุณยายบอกเอาทายสิฟักลูกนี้เนี่ยน้ำหนักเท่าไร
ชาวบ้านเขาคาดเดากันไปต่างนานาเดากันเสร็จคุณยายจำเนียนไม่รอช้าจ้ะ
ตัดมาเลยตัดฟักแล้วมาชั่งชั่งน้ำหนักดูท่ามกลางเพื่อนบ้านที่รุ้นระทึก
แล้วคุณดูน้ำหนักของฟักค่ะจะมีใครทายถูกหรือเปล่าเพราะมันใหญ่มาก
น้ำหนักมันเนี่ยเท่าคนค่ะสี่สิบเก้ากิโลกรัม
ใช่ค่ะคุณใหญ่จริงๆดิฉันเนี่ยใหญ่จริงๆ
ไม่คุยเรื่องน้ำหนักไม่เอาไม่เอาไม่คุยเรื่องน้ำหนัก ฟักใหญ่มากคุณขาใหญ่จริงคือไม่เคยเห็นฟักที่ไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะ
ขนมโบราณนี่แหละคือชาวจีนเขาใช้ในงานมงคล
ขายไปในราคาเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ

ยายเก็บไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
เป็นสิ่งแปลกที่ธรรมชาติมันสร้างขึ้นมา

คุณยายบอกแต่ก่อนปลูกมันก็ไม่ได้ขึ้นใหญ่นี้

ท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยสามสิบห้า

น้ำหนักเท่าไหร่ คุณน่ะ ฟักเหรอ

ถามไม่ได้ถามไม่ได้ผู้หญิงเขาไม่ให้ถามเรื่องน้ำหนักนะ

ตอนนี้ชาแล้วชาทั้งตัว